สวัสดีครับขอแวบไปดูเรื่องระหว่างรัฐมนตรีอนุทินกับบรรดาคุณหมอหน่อยครับ
ที่จริงเรื่องนี้ถ้าคุณอนุทินพูดเสียให้ชัดไม่ก็เป็นเรื่อง
คุณอนุทินได้ข่าวว่าหมอบางคน ติดเชื้อ
แล้วไม่ได้ติดเชื้อจากการดูแลรักษาคนไข้
ติดเชื้อจากไปต่างประเทศ แล้วกลับมาก็ยังมากินเลี้ยงมาร้องคาราโอเก

ใครต่อใครเขา

แต่ถ้าไปดูในรายละเอียดจะรู้
เลยครับว่าหมอระดับผู้อำนวยการคนนี้

แล้วยังพาลูกน้องไปเลี้ยงไปเลี้ยง

แล้วในหลายจังหวัดตอนนี้ก็มีศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่มีเครื่องไม้เครื่องมือ

ขัดแย้งมันขยายผลไปมากกว่านี้

เวลาคนไปเจอด่าน

เขาเจอยังไง
เขาต้องเจอด่านซึ่ง

จังหวัดจะทำหน้าที่

ไม่จำเป็นต้องส่งเข้าไปใน
ส่วนกลางครับ

คนในรถไม่ใช่ปอด

ตัวเลขการแพร่กระจายในต่างจังหวัด

ตัวเลขการแพร่กระจายในต่างจังหวัด

คนที่ออกไปต่างจังหวัดไปที่หมู่บ้าน

ได้ในลักษณะที่ว่า

มากักไว้อันนี้เขาก็มีระบบที่

มู่บ้านไปอยู่ในตำบลคุณ

ของการที่จะเห็น

แรงด้วย ฉะนั้น

ส่งคลิปมาให้ดูหลายแห่ง

ในการผลิตอาหารตั้งแต่ซื้อ

ทำกันหลายแห่งอันนี้ก็เป็น

ท้ายที่ทำให้เห็นว่า

กลับไปอยู่ต่างจังหวัดเอาท่านลอง

ได้กลับไปทบทวนว่า

บ้าง เพราะบางทีมัน

ลับมาทบทวนวางแผนตัวเอง
ว่า เวลาที่เหลือ

ถัดมา

ควรจะชัดเจนในการแสดง

ถัดมาได้รู้ถึงชีวิตว่าไม่มีใครรักและห่วงใหญ่เท่าครอบครัวเราจริง
ในวิกฤตก็มีเรื่องเกิดขึ้น